แล้วเห็นว่ามีคนจะขอซื้อในราคาร้อยล้าน

เพราะว่าเป็นรังเหล็กไหลเลยคุณ

คุณผู้ชมดูข้างในเป็นแบบนี้นะ
โอ้โหถ้าเป็นเรื่องความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
เขาเชื่อจริงว่าอุ้ยสาธุพุทธคุณเยอะเลย

คุณผู้ชมครับผู้สิทธิ์ของเราก็เดินทางไป
ที่บ้านของคุณรินรักวงอายุสี่สิบสามปี
บ้านอยู่ที่ตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี
ขอไปดูให้เห็นกับตาหน่อย
คุณผู้ชมก้อนหินลักษณะรูปไข่
ด้านนอกสีเหลืองนวล
ด้านในนะคุณโอ้โหพอเปิดออกมาแล้วนะคุณสีดำขลับคล้ายนิน
เพราะว่าถ้าเหล็กไหลสีจะคล้ายนิน

ได้เห็นคือนักข่าวบอกเป็นบุญตาเหมือนกันนะ

ก้อนหินมีน้ำหนักประมาณสักห้ากิโลกรัมนะฮะ
ผิวด้านนอกอย่างที่บอกไปสีเหลืองด้านในกลวงมีแร่บางอย่าง
มีสีดำมันวาวนะครับ
คุณรินที่เป็นคนไปเจอก้อนหินนี้นะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
บอกแบบนี้บอกว่าก่อนจะเจอนะ
ฝันว่ามีผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาว
บอกว่าเป็นคนเฝ้าสมบัติเดี๋ยวจะกลับไปสวรรค์
อยากให้มาเอาสิ่งของบางอย่างที่อยู่บนเนินเขาควรเขี้ยม

ทีนี้ตัวคุณรินเองก็ตื่นคุณ
สะดุ้งตื่นมาก็เอาเดินทางไปยังจุดที่ตามฝันละคุณ
ไปพบก้อนหินก้อนนี้บริเวณใกล้กับต่อไม้
บริเวณนั้นชาวบ้านถือว่าเป็นบริเวณที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือเพราะมีเจ้า
ที่เจ้าทางเนี่ยสิงสถิตมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว ไปเจอก้อนหินก้อนนี้คุณ เอากลับมาโอ้โห พอแกะออกมาดูเนี่ยคุณข้างในบอกว่าน่าจะเป็นเหล็กไหล ค่ะ
ทีนี้มีคนติดต่อมาที่คุณรินแล้วนะคุณ
ติดต่อมาเยอะมากพอออกข่าวไปนะครับเพื่อขอซื้อ
ตั้งราคาขายไว้แต่คุณรินเนี่ยยังไม่ได้ตั้งราคายังไม่ได้ตอบรับไป
บอกว่ายังไม่พร้อมจะขายเพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่เป็นผลดีต่อตัวเอง
เพราะเขาฝันแล้วก็คนที่เป็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวบอกให้เขาเก็บไว้อะไรอย่างนี้

เพื่อเสนอขอซื้อในราคาสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท
แต่จะขอพิสูจน์ตามขั้นตอนของคนที่เชื่อเรื่องของเหล็กไหลก่อน

เผาไฟใช้ปืนยิงอะไรแบบนี้ยิงไม่เข้าอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าทางคุณรินบอกว่ายังไม่อนุญาตเพราะว่ายังมีความตั้งใจว่า
จะเก็บไว้ก่อนยังไม่ขายก่อนนะครับ
ส่วนคนมาขอซื้อและเซียนเหล็กไหลต่างระบุว่า
นี่คือรังเหล็กไหลที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน
คุณผู้ชมฮะเอาเชิงความเชื่อหรือเชิงวิทยาศาสตร์ก่อนดี

ถ้าความเชื่อนะเขาบอกว่าเหล็กไหลนะแบ่งเป็นสามระดับหรือสามชนิด
ระดับแรกก็คือตัวเหล็กไหลเอง
ตัวสีดำแวววาวแวววาวแบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่าเป็นส่วนที่ลนไฟให้ยืดได้

เหล็กไหลปีกแมลงทับมันมีหลายเหล็กไหลนะคุณ
หรือเหล็กไหลโกธปี
เหล็กไหลเงินยวงหรือเหล็กไหลชีปะขาว
แล้วก็เหล็กไหลเพชรดำเหล็กไหลท้องปลาไหล
จะเป็นเหล็กไหลที่เขาบอกว่า มี อิทธิฤทธิ์มี อิทธิฤทธิ์

มันจะแวววาวรองจากตัวเหล็กไหลหน่อย
แต่ว่ามันไม่สามารถลนแล้วแบบยืดได้นะเวลาลนไฟ
ทีนี้ส่วนที่มันห่อหุ้มตัวเหล็กไหลไว้
เป็นฐานรองเหล็กไหลมันจะแข็งแน่น

อย่างอะไรบ้างคุณเคยได้ยินข่าวโคตรเหล็กไหลใช่ไหม

แร่เกาะล้านแร่เม็ดมะขามอะไรพวกนี้ค่ะ

คือเขาบอกว่าถ้าเจอเหล็กไหลส่วนใหญ่เจอในถ้ำ
แล้วเวลาถ้าจะไปเอาเขาออกมามันค่อนข้างยาก

ในการลนไฟหลอมไฟลนน้ำผึ้ง

ส่วนเหล็กไหลระดับสามนะคือขี้เหล็กไหล
มีลักษณะคล้ายน้ำตาเทียนดำด้านนะฮะ

อันนี้ก็จะมีอิทธิฤทธิ์รองรองลงมา
แง่วิทยาศาสตร์บ้างเขาบอกเหล็กไหลก็คือโลหะ
วัสดุที่มีจุดหลอมเหลวต่ำ
เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเช่นอุกาบาทจากนอกโลก

แล้วก็ที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นเช่นประหลอดแล้วก็แก่เลี่ยม
ทีนี้ถ้าในมุมของทั้งบวกความเชื่อและวิทยาศาสตร์ด้วย
เราก็ต้องถามอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์นะครับ
นักวิชาการด้านเคมีอินทรีย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ

เห็นจากหน้าจอในจอเนี่ย มันยังไม่เท่าไหร่

นี่คุณถ้าเกิดถามอาจารย์ออสนี่เรายังบวกความเชื่อได้อยู่เหรอคะ?

อาจารย์ออสบอกเรื่องความเชื่อผมไม่ขัด
ผมไม่เคยขัดศรัทธาเรื่องความเชื่อของใคร
ความเชื่อคือสิ่งที่คู่อยู่กับคนไทยมานานแล้ว
แต่ในทางวิทยาศาสตร์ถ้าตอบได้ผมตอบให้
อาจารย์ออสบอกว่าส่งมาไหมแล้วก็เดี๋ยวจะมาตรวจสอบในห้องแล็บกันนะครับ

ส่วนใหญ่จะพบในหินปูนและหินภูเขาไฟ
พบได้มากในจังหวัดลบบุรี
คุณผู้ชมโอ้โหแต่คนเชื่อเขาเชื่อจริงแล้วลักษณะคล้ายเลย
ก็นี่ไงถึงบอกว่าคนที่ติดต่อขอซื้อร้อยล้าน
คือเขาก็เป็นเหมือนกับคนที่เล่นทางด้านนี้
เขาถึงติดต่อขอซื้อแบบนี้นะคะ